คุณผู้ชมครับบรรยากาศในวันนี้คงถูกอกถูกใจใครหลายคน
โดยเฉพาะชาวกรุงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องทนเจอกับอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันมาหลายวัน
ก็ช่วยดับร้อนได้เยอะเลยทีเดียวแต่
ฝนที่ตกลงมานอกจากจะดับร้อนแล้วบางจุดบางพื้นที่มาพร้อมกับความรุนแรง
สร้างความเสียหายเกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยทีเดียว
หลังจากนี้สถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฝนที่ตกในกรุงเทพวันนี้เป็นแค่ส่วนหางเท่านั้นนะครับ
ที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรา
ใจกลางระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับแนวรอยต่อตรงนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจากมวลอากาศเย็นที่ค่อยแผลลงมาเรื่อยครับ
ก็จะค่อยดันเอากลุ่มฝนกลุ่มนี้

พรุ่งนี้ก็จะไปตกแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมานะครับ
ปีกตะวันตกผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคใต้นะครับ

ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกับ
จุดศูนย์กลางของกลุ่มฝนฟ้าขนอง

แน่นอนฝนตกลงมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศเย็นนะครับ

จะสังเกตว่าสีฟ้าปกคลุมเป็นแนวยาวตั้งแต่

ส่วนภาคอีสานอาจจะทนร้อนนิดหน่อย
พรุ่งนี้อาจจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นบางจุด

ต้องเตรียมรับมือกับเรื่องของฝนฟ้าขนอง
ภาคเหนือครับจังหวัดแม่ห้องศรน่านอุตรดิษฐ
เชียงใหม่ลำพูนพิสุนุโลก
เชียงรายลำปางกำแพงเพชร
พยาวตากพิจิตรแพร่สุโขทัยแล้วก็เพชรบูรณ์
มาต่อกันที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

นครราชศรีมาชัยภูมิบุรีลำนะครับ

นครสวรรค์ชัยนาฏราชบุรีลบบุรีสิงห์บุรี
สละบุรีอ่างทองอุทัยธานีสุพรรณบุรี
มุทรสงครามกาญจนบุรีพระนครศรีอายุทยา
สมุทรสาครกรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกัน

นครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยองสะแก้ว
จันทบุรีฉะเชิงเซาและตราดนะครับ
หลังจากกลุ่มฝนเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณตอนบน
ถึงตอนกลางก็จะเคลื่อนที่ต่อไป
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
คงต้องเตรียมรับมือต่อไปในช่วงวันหยุดนี้นะครับ
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะเข้ามาดับร้อนรวมไปถึง

พื้นที่ที่อากาศร้อนจัด

เรื่องของความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ